มาดูเรื่องของนี่ฮะทนายดังหลายคนเลยนะ
ห่วงคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
เรื่องของการสร้างพยานหลักฐานเท็จ
เอของคุณแตงโมนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นโพสต์ของ
มงคลกิจฮะพรุ่งนี้ผมพาคุณแม่พนิดามาร่วมรับเปิดวัตถุพยาน
จากกรรมธิการสามัญสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภา
เพื่อส่งตรวจดีเอนเอต่อสถาบันนิตินะครับ
เวลาสิบนาฬิกาที่อาคารรัฐสภาครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปถามเรื่องนี้กับทนายรณรงค์
เกี่ยวกับประเด็นนี้ไอ้เรื่องหลักฐานเท็จเนี่ยก็ได้รับคำตอบว่า
กรณีที่บังแจ๊กจะส่งหลักฐานมาที่ประเทศไทยเนี่ยนะ
อาจทำให้ ดี เอ็น เอ ของคุณแตงโมเนี่ยมันมีสิทธิ
มีสิทธิ์ที่จะไปปนเปื้อนกับวัตถุอื่น
ซึ่งจะทำให้หลักฐานมันขาดความน่าเชื่อถือหนึ่งแล้วนะ

และพิสูจน์ได้ว่าเป็นการสร้างพยานหลักฐานเท็จ
แล้วก็จะเข้าข่ายบิดเบือน
ซึ่งตรงนี้นะคุณแม่คุณแม่เนี่ยนะ
อาจจะมีสิทธิที่จะถูกดำเนินคดี
และจะติดคุกได้ครับทนายรณรงค์ฮะ
ปรากฏว่ามันเป็นหลักฐานที่

คู่กรณีเขาก็จะฟ้องร้องกลับได้

เป็นข้อหานำสืบพยาหลักฐานเท็จในศาล

อย่างนี้มีโทษถึงขั้นติดคุกเลยไหมครับ?

ถ้าเอาหลักฐานเท็จไป ยื่นศาลเนี่ยติดคุก ทุกรายนะครับ ค่ะ พร้อม นะคะ

แถลงข่าวได้ให้เป็นประเด็นให้นักข่าวตามได้

นะถ้ายื่นนี่มันไม่เหมือนแถลงข่าวนะ
ข่าวหลักฐาน เท็จเนี่ยไม่มีความผิดนะ

สอดคล้องกับทนายรัชพลศิริสาครครับออกมาโพสต์เตือนเหมือนกันนะ
บอกเร็วนี้จะมีการเปิดผ้าขาว

สร้างหลักฐานเท็จสอดคล้องกับเมื่อกี้นะฮะ

เพราะเห็นคุณแม่ส่งของใช้ส่วนตัวของคุณแตงโมไปที่อเมริกา
แล้วถ้าเอาไปถูกับผ้าขาวไอ้ผืนใหม่
หรือผืนที่บางแจ๊กจำได้ไหมไอ้ของปลอมนั้นที่เคยเอามาน่ะ
ส่วนคนอื่นที่สมรู้ร่วมคิดต้องรับโทษด้วยนะ

เพราะผ้าขาวมันควรมาถึงไทยตั้งนานแล้ว
แล้วจริงก็มันไม่จำเป็นจะต้องส่งไปอเมริกาเลย

ใครไม่เกี่ยวก็อย่าวิจารณ์ถ้าอยากมีงานทำเนี่ย
ส่วนตัวมองว่าคนฉลาดเขารู้กันนะครับ
อะไรเป็นอะไรนี่เขาบอกแบบนี้เลย

การเปิดผ้าขาวเนี่ยผมยังมองว่าผ้าผ้านั้นเนี่ย
อาจจะไม่ใช่ผ้าของน้องแตงโมของจริงก็ได้นะครับ อาจจะไปเป็นการไปซื้อมาก็ได้นะครับ
ผมก็เลยเป็นห่วงว่าถ้าเกิดสมมุตินะฮะ ทุกคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะครับ
มีการร่วมมือกันนะครับสร้างพยานหลักฐานเท็จนะครับ
โดยระบุว่าผ้าชิ้นนั้นเนี่ยเป็นผ้าของแตงโมทั้งๆที่ไม่ใช่ผ้าของแตงโม
ตรงนี้อาจจะมีความผิดนะครับในเรื่องของแจ้งความเท็จนะครับสร้างพยานหลักฐานเท็จหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ
ความผิดที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องเท็จทั้งหมดนะครับ
ก็เลยเป็นห่วงกลัวว่าเดี๋ยวจะติดคุกกันทั้งทั้งกระบวนการนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกคุณเต้ไหมคะ
เรื่องนี้คนฉลาดฉลาดเขาจะรู้หมดนะครับ คนที่รู้กฎหมายเนี่ยเขาจะรู้นะฮะว่ามันเป็นความผิดหรือไม่เป็นความผิดนะครับ
ทนายแล้วนะที่เตือนนะ ส่วนทนายคนนี้ขาดไม่ได้เลยนะทนายเดชา
ทนายเดชาบอกเป็นห่วงคุณแม่จังเลยกลัวคุณแม่จะติดคุกครับฟังทนายเดชาอีกคนฮะ
แต่ผมเชื่อแหละครับว่าคดีนี้มวยล้มต้มคนดูไม่มีการฟ้องเรื่องฆาตกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดท้ายแล้วคุณแม่ต้องไปขอเข้าไปร่วมเป็นโจทย์กับอายการนะคุณแม่ฟังผมไว้นะ
สุดท้ายมวยล้มต้มคนดูมันมีความเสี่ยงพยานหลักฐานที่ชัดเจนว่าเป็นฆาตกรรมไม่มี นะ
ผมเป็นห่วงคุณแม่มาก คุณแม่ฟังผมไปเลยนะไปหานักกฎหมายที่เรียนจบกฎหมาย
มีประสบการณ์คนกลางๆคุณแม่จะรู้เลยว่า มันฟ้องไม่ได้เพราะมันไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ
แพ้คดีคุณแม่ก็โดนฟ้องกลับ ฟ้องเท็จก็ติดคุกห้าปี เบิกความเท็จเจ็ดปีนำสืบเท็จอีกเจ็ดรวมแล้วสิบเก้าปี
อันนี้ได้ยินทนายได้ยินทนายเดชาบอกแบบนี้แต่จริงทนายเดชาก็บอกเพิ่มเติมด้วยนะ
แกบอกเผลอระวังนะเดี๋ยวจะไม่มีทนายคนไหนเซ็นสั่งฟ้องด้วย

คุณเต้ฟาดค่ะบอกเลยนะคะ
บอกว่าทำไมอะทำไมจะไม่มีใครเซ็นสั่งฟ้องโอ้ยในพรรคมีทนายทั้งสามสิบกว่าคน
ทำไมจะไม่มีใครกล้าและยังมีทนายผู้ทรงคุณวุฒิและอดีตผู้พิพากษา
ให้คำปรึกษายืนยันหลักฐานที่มีไม่ใช่หลักฐานเท็จแน่นอน
ฟังพี่เต้ค่ะ ผมมีทนายความที่เป็นทนายความที่รับใบอนุญาตนะครับ
แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ มีทั้งอดีตผู้พิพากษานะครับ
เป็นจำนวนมากครับผมเป็นจำนวนมาก นะครับ แสดงว่าพี่เต้ยืนยันว่า
หลักฐานทั้งหมดที่เรามีตอนนี้เนี่ยไม่ใช่การสร้างหลักฐานเท็จถูกไหมคะ
คนที่กล่าวหาว่าสร้างหลักฐานเท็จก็ กำลังให้ ท่านบุญถาวรไปดูในแง่กฎหมายนะครับ
ว่าเป็นการกล่าวหาใส่ร้าย ที่จะทำให้ ความชอบธรรมใน พยานวัตถุ
พยานบุคคลเกิดความเสียหายก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะครับ
ยืนยันว่าหลักฐานที่เรามีอยู่ตอนนี้ เป็นหลักฐานจริงที่สามารถ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีใครที่จะเอาหลักฐาน เท็จนำเข้าสู่ศาลครับผม
แต่ในส่วนของคนที่แสดงความคิดเห็นโดยส่วนตัว ในฐานะทนายหรือในฐานะที่ปรึกษากฎหมายหรือในฐานะอะไรก็ตามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีก็
ถ้าไป ไปทำให้เกิดความเสียหายในคดีก็คง ต้องดำเนินการแบบ แบบเต็มที่นะครับ
ไม่ได้สนใจว่าเคยรู้จักกันมาก่อนนะครับทนายเดชาก็ต้องระวังคำพูดด้วยครับ ผมนะครับ
นะฮะต้องระวังคำพูดนะฮะเพราะว่า เรื่องส่วนตัวเคยรู้จักกันก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
แต่นี้นี้เป็นเรื่องภาพรวมของคดีทั้งหมด ก็ผมก็จะทำ เขาเรียกผม ผมได้สั่ง
ดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ โดยไม่ไว้หน้า
ว่าคนคนนั้นจะเคยรู้จักกันหรือเปล่านะครับ ผมตัดความสัมพันธ์ส่วนตัวทิ้งไปหมดแล้วฮะนะครับ ค่ะ
อ่าโอ้โหนี่แรงไงเป็นไงแรงไหม ใช่พี่เต้ยังบอกต่อด้วยนะ ฟาดกลับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเองก็ถามว่าเอาก่อนหน้านี้เห็นมีโพสต์เอาไว้
เกี่ยวกับเรื่องของบังแจ๊กเกี่ยวกับเรื่องของว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องคนนู้นคนนี้
แล้วทำไมลบอะพี่เต้บอกว่าก็ที่ลบเพราะไม่อยากให้สื่อเข้าใจผิดไง
ว่าจะฟ้องนะคะกลัวว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเราจะไปฟ้องสื่อ
เดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนก็เลยต้องลบโพสต์ทิ้งค่ะ หลายคนสงสัยมากว่าเอ้ย
ทำไมสสเต้เนี่ยโพสต์แล้วลบโพสต์แล้วลบ กลัวอะไรหรือ เปล่าอ๋ออัน นั้นที่ที่ที่ลบเนี่ยคือ
มันมีคำว่าสื่อมวลชนว่าจะฟ้องสื่อมวลชน แต่ตอนนี้ได้มาปรึกษาหารือกันแล้วว่า
สื่อมวลชนเป็นพยาน แล้วก็สื่อมวลชนเป็นคนกลางก็ถือว่าสามารถที่จะเอ่อ
นำข้อมูลของข่าวทั้งสองด้าน ให้ประชาชนได้ได้ตัดสินใจ
ส่วนผู้สัมภาษณ์หรือผู้ให้สัมภาษณ์หรือให้ข้อคิดเห็นเนี่ย ถ้าไปกระทบสิทธิ์กับใครก็
ก็อย่างเช่นดำเนินคดีถ้าจะดำเนินคดีก็ดำเนินคดีกับ
กับถ้าพิธีกรดำเนินรายการเนี่ยเป็นกลางทั้งสองข้างเราก็ไม่ทำอะไร
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเรายังถามสสเต้ต่อด้วยนะคะว่า
เนี่ยหลายคนเขาวิพากษ์วิจารณ์
ว่าสิ่งที่สสเต้ทำอยู่มันใช่หน้าที่ของสสหรือเปล่า

ก็คดีตังโมถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งของผู้แทนราษฎร
ก็ตรงกับนโยบายของภักดิ์ไทยศรีวิรัยค่ะ
ที่บอกว่าจะปราบโกงปราบการทุจริตและปกป้องคน
เท่ากับผมทำตามนโยบายที่เคยหาเสียงไว้นะ

ทีนี้มีหนึ่งท่านที่เราก็อยากจะได้ความคิดเห็นค่ะ
ไทยรัฐทีวีของเราก็เลยยกหูโทรศัพท์ไปสอบทัน
สอบถามท่านประธานสภาซะเลย

ถามถึงบทบาทหน้าที่ที่สสเต้กำลังทำอยู่ค่ะ
ท่านชวนบอกว่าอย่างไรบ้างไปฟังหน่อยค่ะ
คดีคุณแตงโมตอนนี้ค่ะ
มันถือว่าเป็นหน้าที่ของสอสอไหมคะ
ตอนนั้นคงเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแหละครับ
ก็มันมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่บทบาทของ หน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติหรือสส
เท่าที่เห็นอยู่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวครับ

ค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยจะมีความผิดไหมคะ
เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่สสแต่ว่า
เอาพรรคการเมือง เอาตำแหน่งหน้าที่มาเอ่ยอ้าง
คือตำแหน่งมันก็ติดตัวเขาอยู่ครับ
เวลาไปประกาศว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความผิดอะไร
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เอาใช้ตำแหน่งของความเป็น
สสไปทำอะไรที่เกินขอบเขต
อันนั้นก็ อาจจะถูกร้องเรียนเรื่องจริยธรรมของนักการเมืองได้ครับ
เออท่านชวนยังบอกแหละว่าตอนนี้มันยังไม่มีคนร้องเรียนอะไรมา
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนร้องเรียนมาเดี๋ยวอาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบ
ถ้าเกิดว่าใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
เอามีภาพคนนี้ขึ้นมาต้องพูดถึงคนนี้เลยครับ
คุณผู้ชมอีกประเด็นนึงเมื่อวานนี้
ทนายเดชาไปเตือนคุณแม่แล้วเตือนผ่านสื่อเตือนเรื่องนี้บอกว่า
คุณแม่อย่าลืมไปจ่ายค่าข้าวที่เลี้ยงสื่อมวลชนนะวันชาปนกิจ
นะฮะสองหมื่นกว่าบาทได้อะ
โอ้โหคุณแม่บอกว่าเจ็บปวดใจที่สุด
เจ็บปวดใจที่สุดทำไมทำแบบนี้
เหมือนจะทำให้แม่เสียชื่อเสียงหรือเปล่า
คุณแม่ของคุณแตงโมเปิดใจกับไทยรัฐทีวีนะครับหลังจากทนายเดชานะครับ ให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเตือนคุณแม่บอกว่าอย่าลืมไปจ่ายค่าข้าวที่เลี้ยงสื่อมวลชนนะ สองหมื่นสามพัน นะ
วันนี้คุณแม่บอกกับไทยรัฐทีวีฝากไปบอก
โอ้โหฝากกันไปกันมาฝากไปบอกทนายเดชา นะฮะ
ว่าคุณแม่ไม่รักทนายเดชาอีกต่อไปแล้วนะ
แม่เจ็บปวดใจมาก
ที่ทนายเดชาจ้องทำลายชื่อเสียงของคุณแม่
เคยรักอะเคยรักแต่ตอนนี้แม่บอกบอกว่ายังไงลองฟังดูเองฮะ

ในช่วงระยะเวลาที่ที่เราจะไปจ่ายก่อน

ได้มีประสานหรือได้พูดคุยกับคุณแม่ก่อนไหมฮะ คุยกันเรียบร้อยแล้ว เออว่าคุณแม่จะเอาเงินมาจ่ายนะเดี๋ยวคุณแม่เอาเงินมาจ่ายไม่ต้องกลัวคุณแม่เบี้ยวคุณแม่จะเบี้ยวได้ไงเงินตั้งเยอะตั้งแยะแม่ไม่อยากโทรไปต่อว่าเขาเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากอะไรกับเดชาแล้วเกิดความรัก ครับ

จะบอกผ่านผ่านสื่อไหมผ่านไทยรัฐ
ทีวีอยากจะฝากถึงอาจารย์เดชายังไง
ไหมฮะ ถ้าคุณมาปล่อยใช่ค่ะ

ให้ฉันเสียหายนะ จะฟ้องคุณนะ บอกเขาเลย จะฟ้องคุณนะ ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องน้ำใจของฉันมันมีมากกว่า ฉันให้
น้ำใจกับนักข่าวนะเป็นร้อยคน เจ้า

มันผิดตรงไหน ไม่

ยังรักกันอยู่ไม่เอาแล้วนะไม่รัก

คนมารายงาน ได้
ได้ยินชัดไหมน้องขวัญได้ยินชัดไหมคุณผู้ชม
ไม่รักเดชาแล้วนะไม่รักเดชาแล้วนะ
แล้วคนเคยรักจะว่ายังไงล่ะครับทนายเดชาฮะ

ผู้สื่อข่าวเข้าไปไปกินข้าวของคุณแม่เองนะครับ
นะผมก็เลยถามลูกน้องนะครับ
เพราะเพราะผู้สื่อข่าวถามมาก็ตอบไปก็แค่นั้นนะครับ
นะถ้าผิดหวังหรือว่าโกรธก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้จากคนเคยรัก ตอนนี้โกรธร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วบอก